ใครเอาลิงมาปล่อยไว้จนมันขยายพันธุ์มาเป็นร้อยตัวนะฮะ
แล้วมาปล่อยที่สุพรรณบุรีตอนนี้ชาวบ้านหลายอำเภอเขาก็หวาดภาวะกับลิงปริศนาที่มันเกลื่อนทั่วเมืองแบบนี้ดูสิคะ

ใช่ค่ะทีนี้มันมาจากไหนใครเป็นคนทำ
ซึ่งคุณผู้ชมพอภาพที่เห็นเนี่ยตอนแรกถ้าเกิดไม่บอกสุพรรณ

นี่ค่ะนี่คือที่ตลาดด่านช้างอำเภอด่านช้างที่สุพรรณบุรี
ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปที่ลิงไต่สายไฟเอาไว้
แล้วก็แหมช่วงนี้มีข่าวเรื่องลิงอะเนาะ
บางคนก็ไปแซวว่าใช่พญาวานอนไหม
เออแต่ว่าเรื่องนี้ชาวสุพรรณบุรีเขาก็ไม่ได้ขำด้วยเท่าไหร่ค่ะ
แต่เขากังวลมากกว่าเพราะว่าในพื้นที่สี่อำเภอของที่สุพรรณบุรีเนี่ย
ฝูงลิงมันเพ่นพ่านไปทั่ว
แล้วมันก็แพร่พันเร็วอะค่ะเป็นร้อยตัวเลย
ล่าสุดเนี่ยทางด้านเพจเล่าเรื่องเมืองสุพรรณเขาโพสต์ข้อความ
คือเขาเขียนข้อความเอาไว้บอกว่าตามล่าไอ้โรคจิต
จับลิงมาปล่อยสุพรรณนับร้อยตัวกระจายไปแล้วสี่อำเภอ
ก็จะมีศรีประจันทร์เดิมบางนางบวชสามชุกแล้วก็เมืองสุพรรณ
มีชาวสุพรรณหลายคนเนี่ยนะคะที่เขาถ่ายรูปลิงได้
คือลิงมันก็มาแถวบ้านของเขาไงแล้วก็บอกว่าอุ้ย
พิกัดเนี่ยแถวบ้านฉันเนี่ยมันก็มีลิงมาป่วนเหมือนกัน
บางคนก็โพสต์ซากลิงที่ตายแล้วแล้วก็บอกว่า
นี่เห็นไหมพอมาปล่อยแบบนี้ให้มันเพ่นพ่าน
ปรากฏว่าลิงมันก็ถูกไฟดูดตายทีมข่าวของเราก็เลยต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
มีลิงออกมาเยอะนะคือคนอะก็
คนเขาเอามาปล่อยไว้ในสี่เขตสี่อำเภอที่ดิฉันบอกเมื่อสักครู่นี้
แล้ว ชาวบ้านเขาบอกว่าที่ เดือดร้อนแบบนี้ มีอยู่ นี่สอง ตัว
เดือดร้อนกันมาเป็นเดือนแล้วนะ โดยทางด้านเจ้าหน้าที่มูลนิธิเสมอกัน
กู้ภัยสุพรรณบุรีเขาก็เล่าให้ฟังว่าชาวบ้านมาแจ้งทางมูลนิธิเหมือนกัน
บอกว่ามาช่วยจับลิงหน่อยตอนแรกก็คิดว่ามีไม่เยอะ
คิดว่าสักแบบประมาณไม่กี่สิบตัวแต่พอไปจับมาจริง
มันเยอะนะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยคือจับสี่ตัว
เอาไปปล่อยที่บึงชวากที่สุพรรณเนี่ยแหละค่ะแล้วคุณ
ด้วยความที่สุพรรณเขาไม่ใช่เมืองลิงเหมือนที่ลบบุรีถูกไหม
เขาก็จะไม่มีเครื่องมือเขาก็จะไม่มีอุปกรณ์มันก็ยาก
แล้วลิงพวกนี้มันก็ฉลาดมันก็ไวมันก็เร็ว
ล่าสุดวิธีการของเขาคือเอากรงมาแบบนี้ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาอาหารเนี่ยมาล่อเอาจากสี่ตัวก็จับเพิ่มได้อีกสามตัว
รวมเป็นเจ็ดตัวแล้วก็เดี๋ยวทางกรมอุทยานแห่งชาติ
สัตว์ป่าและพันธุ์ก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยจับลิง
ตอนนี้ลิงมันกระจายไปไกลประมาณสักยี่สิบกว่ากิโลในพื้นที่สุพรรณบุรีแล้ว
จากการตรวจสอบเนี่ยก็ ทราบว่า ถูกจับมาจากลพบุรี
ถูกจับมาจากราชบุรีเพราะว่าเขาไปสังเกตตรงไหนรู้ไหมคุณ
ไปดูตราประทับ มันจะมีตราประทับอยู่บนตัวลิงอะค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลด้วยบอกว่าลิงเหล่านี้ถูกจับมาเพราะเดี๋ยวจะส่งไปยังชายแดน
หมายก็คือจะไปทำเมนูพวกเปิบพิษดารต่างที่เขากินแบบอุ้งตีนลิงอะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วสาเหตุที่เอาลิงพวกนี้มาปล่อยเนี่ยคาดว่าขนาดของมันมันคงจะไม่ได้ตามสเปคที่ทางประเทศเพื่อนบ้านเขาต้องการ
ก็เลยมาปล่อยทิ้งไว้ แล้วการทำแบบนี้มันเป็นขบวนการนะทีนี้ต้องไปสืบหาต่อ ครับ
ขบวนการเหล่านี้คือปล่อยแล้วก็ไปไหนต่อก็ต้องถูกดำเนินคดีนะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยเขาก็สามารถ ล่าสุดเลยนะจับตัวคนที่มาปล่อยลิงได้แล้วค่ะ
คนที่มาปล่อยเนี่ยคือนายประสิทธิ์เอี่ยมประเสริฐอายุ ยี่สิบสี่ ปี อยู่ที่อำเภอสามชุก
แล้วทางด้านหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงฉวากเนี่ยเขาก็มาที่สพสามชุก
มาดูพฤติกรรมในการร้องทุกข์กล่าวโทษนี้ แล้วก็จะได้รู้ไงคะว่าอ๋อคนนี้คือคนที่เอามาปล่อย
สิ่งสำคัญจะต้องสอบสวนว่าคุณเอามาปล่อยกี่ตัว ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่จับได้เจ็ดตัว
และเห็นว่าเอ๊ะมันกระจายอยู่ในพื้นที่สี่อำเภอเป็นร้อยตัวเลยเหรอแล้วตกลงแล้วมีคุณคนเดียวไหมที่เอามาปล่อยเอามา
กี่ตัวถ้าคุณเอามาปล่อยสิบตัวแล้วคนอื่นเอามาปล่อยอีกหรือเปล่า ค่ะแล้วก็ต้องดูด้วยว่าทำเป็นขบวนการหรือเปล่า
จะได้รู้ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะแจ้งความจะดำเนินคดีในข้อหาอะไรได้บ้าง แล้วคุณเนี่ยเป็นขบวนการส่งลิงออกไปขาย
ยังชายแดนเพื่อเอาไปทำเมนูเปิบพิสดารกินสมองสมองลิงหรือเปล่า อะอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปนะครับ ค่ะ